เมื่อเช้านี้พูดกันไปแล้วนะคะถึงเรื่องของความคึกคักในเรื่องของการตื่นตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้นั่นเองค่ะ
คนในทุกแวดวงเนี่ยให้ความสนใจนะคะเมื่อเช้าเราแชร์ข่าวไปแล้วนะคะ
ในเรื่องของคนในวงการบันเทิงตั้งจัดพักขึ้นมาแบบตั้งเองด้วยสนุกสนาน
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองค่ะฮือฮากันเข้าไปใหญ่ค่ะ
ไทม์ไลน์ที่ร้อนระอุกันทุกที่เลยนะคะเมื่อพักไทยรักษาชาติค่ะ
บัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีต่อกรกตนะคะ
โดยเสนอทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรีส่งมาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะของพักค่ะ
ทันทีทันใดที่ข่าวนี้แพร่ออกไปนะคะแฮชแท็กทรงพระสแลนเดอร์โอ้โหทวิตเตอร์เนี่ยแทบแตกเลยทีเดียวนะ
ก็ถือว่าเป็นข้อความที่ทูลกระหม่อมเองส่งใช้ในอินสตราแกรม
ก็ขึ้นมาเป็นอันดับสองต่อจากแฮชแท็กพักไทยรักษาชาติค่ะ
และสำหรับคนในแวดวงบันเทิงก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เช่นเดียวกันกับหมอกล้องสรวิทย์นะคะได้โพสต์ข้อความบอกว่า
อยู่ก็อยากไปเลือกตั้งค่ะซึ่งที่จริงแล้วนะคะทุนกระหม่อมหญิงเองก็
มีพระจริยวัตรเรียบง่ายและพระปีชาสามารถด้านการแสดงในภาพยนตร์และก็ละคร
ทรงได้รับการชื่นชมจากคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลย
จากนั้นค่ะพระองค์ยังทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่โดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นที่จดจำ
ซึ่งก็แน่นอนว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่เยาวชนไทย
ห่างไกลจากยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็จะจัดกิจกรรมแข่งขันทั้งเต้นทั้งร้องทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีการประกาศผล ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ

ก็ถือว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่คุณมีก็ใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ให้เต็มที่แล้วกันนะคะ
จารณาเลือกเอาคนที่คุณคิดว่าสามารถจะพัฒนาประเทศชาติให้ดีขึ้นได้นั่นเอง
พูดถึงการเลือกตั้งเนี่ยเราก็ต้องไปเลือกตั้งนะคุณนะ
นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ได้นะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราทุกคนนะคะ